สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงเช่นเคยนะครับ สวัสดีค่ะ
และอยู่กับผมทัศนัยโค้ทองและคุณสุพัสรามหาคามินครับ ค่ะ
ในวันนี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมสามารถส่งไลน์มาได้
โดยเฉพาะการไว้อาลัยคุณปอทฤษฎี รวมถึงพูดถึงสภาพอากาศก็ได้
เพราะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รวมทั้งหลายพื้นที่มีฝนตกลงมาด้วย
อยากจะทราบว่าพื้นที่ไหนมีความแปรปรวนของสภาพอากาศอย่างไรบ้างค่ะ
พูดคุยกันมาได้นะคะผ่านหน้าจอชัดข่าวเที่ยงค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเช้าวันนี้หลายพื้นที่มีน้ำท่วมเหมือนกัน

ส่วนช่วงแรกของชัดข่าวเที่ยงนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ยังคงเกาะติดบรรยากาศนะคะที่วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ซึ่งตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมาแล้วนะคะมีประชาชนค่ะเดินทางไปร่วมไว้อาลัยคุณปอทฤษฎีนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณรัชนีคำนึงควร
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดบุรีรำค่ะ

บรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะคะที่ศาลาธรรมานุภาพ
วัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
เริ่มมีประชาชนนะคะเดินทางมาร่วมเคารพศพ
พร้อมกับครอบครัวสหวงกันตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
ประชาชนชาวบุรีรัมย์นะคะได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยต่อการจากไป
ของพระเอกอันเป็นที่รักปทฤษฎี

โดยแฟนคลับกลุ่มนี้ค่ะเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้า

ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ชาวบุรีรำรักและชื่นชมในตัวพระเอกคนดัง
เป็นอย่างมากเพราะเป็นคนกระตันยู

และเป็นต้นแบบของดาราที่ทุกคนควรยึดถือเป็นแบบอย่าง
ราที่แบบว่ามีความกระตันยูต่อ

เป็นต้น ตัวอย่างที่ดี อย่างที่ดี แล้วก็ เป็นแบบอย่าง ตาม

ทุกอย่างเลยแล้วก็มาแบบ
แนะนำประชาชน

ให้แบบการทำนาทำอย่างนี้นะ
ทำสวนทำอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทุกคนและเยาวชน

ประพฤติตัวเหมือนเขาจะน่ารักมากเลย

คือเสมอต้นเสมอปลาย

ตั้งแต่ช่วงสายนะคะได้แก่นักร้องชื่อดังอ่ำอมรี
ก็ได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวถึงความประทับใจในตัวดารารุ่นน้องด้วยนะคะ
ทั้งนี้ค่ะกำหนดการสวดพระอภิษฐรรมศพจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกา
โดยในคืนนี้นะคะโรงเรียนบุรีรำพิทยาคมครอบครัวธีรวนิต
โรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์และชมรมผู้เกษียณราชการมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เป็นเจ้าภาพร่วมกันค่ะ
ขณะที่กองบังคับการการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ได้วางแผนในการดูแลรักษาความปลอดภัย
และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในงานศพของปทฤษฎี
ดารานักแสดงชื่อดังที่ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดกลางพระอารามหลวงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยคาดว่าตลอดทั้งสัปดาห์จะมีผู้มาร่วมงานศพของปอนั้นเป็นจำนวนมาก
จึงได้จัดเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ตำรวจกองกำกับการสืบสวน
อาสาสมัครตำรวจชุมชนเฉลี่ยวันละสองร้อยนาย
โดยเฉพาะในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้า
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ
แก่นายทฤษฎีสหวงณเมรุวัดกลางพระอารามหลวง
ก็คาดว่าจะมีดารานักแสดงผู้ที่คุ้นเคยแฟนคลับและประชาชนทั่วไป
เดินทางมาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ
และไว้อาลัยให้กับพระเอกหนุ่มหลายหมื่นคน
จึงต้องมีการดูแลความเรียบร้อยเป็นกรณีพิเศษ
โดยได้จัดกำลังตำรวจนอกเครื่องแบบเข้าไปสอดส่องตามจุดเสี่ยงและบุคคลต้องสงสัย
เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มมิจฉาชีพหรือผู้ไม่หวังดีฉวยโอกาสก่อเหตุล้วงกระเป๋า
หรือลักทรัพย์ของผู้ที่มาร่วมงานศพเพราะจะมีผู้คนเป็นจำนวนมาก
ด้านพันตำรวจเอกรุทธพลนวรัตน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ระบุว่า
และศูนย์ติดต่อประสานงานสำหรับสื่อมวลชนไว้ที่บริเวณวัดกลางพระอารามหลวงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่ออำนวยความสะดวกและประสานงานในด้านต่างๆ
ทั้งนี้ในส่วนของการจัดการจราจรเบื้องต้นในเขตพื้นที่ภายในบริเวณวัด
จะห้ามไม่ให้รถทุกชนิดที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปจอด
รวมถึงจะมีการปิดถนนในเส้นทางรอบวัดบางส่วนเพื่อป้องกันการจราจรแออัด
ทั้งนี้ยังได้ร่วมกับได้ร่วมกับทางเทศบาลเมืองบุรีรำจัดหาสถานที่ไว้
สำหรับเป็นที่จอดรถของผู้ที่จะเดินทางมาร่วมงานศพในครั้งนี้
ซึ่งจะอยู่ห่างจากวัดประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร เอาละค่ะ
บรรยากาศสดขณะนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลัง
ก็จะเห็นว่าประชาชนชาวบุรีรัมย์นั้นได้ทยอยเดินทางมาร่วมเคารพศพนะคะ
แล้วก็มีครอบครัวสหวงนั้นรอต้อนรับกันอย่างพร้อมหน้า
มีเพียงคุณพ่อสงวนนะคะที่เพิ่งจะเดินทางออกจากวัดไปเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ
แล้วก็มีการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวสั้นๆนะคะนอกจากนี้ค่ะ
รอรับแขกอยู่ด้านหน้านะคะก็คือภรรยาสาวของพระเอกชื่อดังโบแวนด้าและน้องมะลิที่มาถึงที่วัด
รายงานสดจากวัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ